โพสต์อะไรเป็นกระแสตลอดสำหรับแตงโมนิดา
ตอนนี้เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งไปแล้วค่ะคุณ
นอกจากเลี้ยงลูกแล้วนะคะเธอก็โพสต์รูปในอินสตาแกรมเป็นรูปนี้เลย
อะไรอะมืดมองไม่เห็น นกนกนกเป็น

แต่ว่าหลายคนสงสัยเอ๊ะใครนะเป็นคนส่งให้ค่ะ
นอกจากจะโพสต์รูปเป็นรูปนกกระดาษแล้วนะคะ

สื่อความหมายประมาณว่าเพียงแค่คิดถึงความคิดที่มีความสุข

เธอก็ยอมรับเลยค่ะว่าคิดถึงคนพับนก
แต่ก็ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดใดนะคะว่าเป็นใครมาจากไหน
แง้มเพียงให้ได้ลุ้นเลยค่ะว่าเพียงเรื่องนี้มันรู้กันอยู่แค่สองคน
ซึ่งคนที่ว่าจะเป็นใครนะคะค่อยว่ากันอีกทีแล้วกัน
นกนี่ใช่หนุ่มรุ่นน้องอะไรหรือเปล่าคุณ?
ก็มีคนเดียวเนาะตอนนี้มีกระแสอยู่คนเดียว
แต่ว่าแตงโมก็ยังไม่ได้ออกมายืนยันอะไรใดนะคะ
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ยืนยันได้คือ
แฟนอย่าเข้าใจผิดอะไรกันไปใหญ่นะคะ

คิดถึงใคร
อ๋อคิดถึงคนพับนกค่ะ
ดูรูปไปก่อนเนอะรายละเอียดไม่ขอพูดถึง
ขออนุญาตให้รับชมแต่รูปภาพไปก่อนนะคะ

ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน

หรือว่าจะเป็นปัจจุบันหรือว่าจะเป็นอนาคต

มีคนตั้งใจพับให้ ในเวลาที่ไม่ได้ตั้งใจสักเท่าไหร่

ถ้าดูไม่อยู่ก็เดี๋ยวเปลี่ยนคนเอา